มาดูต่อกันที่ความรักของคู่นี้กันหน่อยดีกว่า
ถ้าเกิดว่าพูดถึงความรักในวงการบันเทิงที่ดูอบอุ่นอบอุ่นแล้วแล้วก็คู่ของแพนเค้กไง
หมีคบกันมานานแล้วคู่นี้หลายคนบอกว่าเอาจริงคิดว่าเขาแต่งงานกันไปนานแล้วด้วยนะ
แต่บอกก่อนว่าเขายังไม่ได้แต่งคุณผู้ชม
อย่างล่าสุดนี้นะคะพี่สื่อมวลชนได้มีโอกาสสัมภาษณ์
แพนเค้กเนี่ยชุดสีน้ำเงินสวยมากเลยนะฮะในงานอีเวนต์ออนไลน์
ปีใหม่ก็เจอกันครั้งแรกแบบนี้ให้พี่แพนบอกเลยนะคะว่า

นางเอกสาวของเราบอกว่าคุณพี่อย่าเพิ่งกดดันแทนได้ไหมคะ
แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าคนในครอบครัวเนี่ย
เขาก็พูดถึงเรื่องนี้กันแล้วเขาคบกันมาจะเป็นสิบปีแล้วคุณนะ
แต่ด้วยว่าช่วงนี้ยุ่งด้วยกันทั้งคู่นะคะ
ก็ยังไม่มีความชัดเจนอะไรในของเลิกยามอะไรต่าง
ว่าลงตัวเมื่อไหร่จะมาแจ้งให้ทราบทันทีนะคะ
ไม่ปิดเป็นความลับแน่นอนจ้า
กำลังดูอยู่ค่ะ ก็เป็นช่วงเวลาแหละ

ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคงอัปเดตกันอีกทีนึงค่ะ
เป็นทางพี่หมี เอ่อ ช่วยดูในส่วนนี้ด้วยแหละ

ก็เลยตอนนี้ยังไม่ได้เรียบร้อย
ขอดูเลิกอีกทีนึงว่าตรงไหนที่จะดีที่สุดอะไรอย่างนี้ค่ะ
สำหรับสำหรับเราทั้งสองคนค่ะ

ก็ก็คิดว่าคงคงดูตรงนั้นนิดนึง
ก็ถือว่าเป็นอีกคู่นึงที่หลายคนบอกว่า
ยกให้เป็นไอดอลในเรื่องของการดูแลกันและกันเลยนะ
คุณผู้ชมนะแล้วก็ครอบครัวก็แฮปปี้กันทุกฝ่ายนะคะ

ยังอยู่กันที่เรื่องหัวใจนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เริ่มต้นก็จริงหนุ่มปั้นจันปรมะ
ตอนนี้กำลังดูใจกันอยู่กับสาวสวยชาวญี่ปุ่นเป็นนางแบบนะ
แซ่บมากรอยสักก็เท่ด้วยนะ
สวยน่ารักแซ่บคือครบในคนเดียวเลย
เจ้าตัวก็บอกพี่นักข่าวบอกว่านี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะ
ที่ปั้นจันพูดถึงรักครั้งใหม่
จันเล่าให้ฟังว่าก็รู้จักกันช่วงโควิดนี่แหละค่ะ
ตามไอจีกันนะกดไลค์กันไปกันมา
แล้วก็เลยทักไปจีบเขาดื้อเลย
อีกฝ่ายมีใจเออก็ลงตัวไปเลยคุณค่ะ
แต่ว่างานนี้ถามปั้นจันแหละว่าคนนี้ยังไง
เพราะว่าอายุเห็นว่าก็ค่อนข้างห่างกันเยอะอยู่เหมือนกัน

เพราะว่าบางทีเนี่ยสาวเจ้าเนี่ยนะคะ
ก็บินไปบินมาด้วยด้วยความเป็นนางแบบไงนะฮะ

หวั่นใจอะไรกับความรักครั้งนี้หรือเปล่า
ฟังมุมมองความรักของปั้นจันกันหน่อยค่ะ
พ่อหนันบอกเขาเสมอว่าด้วยความที่เขายังอายุน้อยอะ

คือถ้าเขาไปเจอใครหรือเขาไปอะไรกับใคร
ไปเจอใครหรือไปเจอคนที่ดีกว่า

แต่ว่า มันจะจากกันด้วยความเข้าใจมากกว่า
ณวันนี้ดำเนินชีวิตด้วยความแบบความไม่โกรธความไม่ไม่ไม่เครียด
เพราะว่าผ่านมาเราเจอหลายๆอย่างมาเยอะแล้ว
เราก็แบบวันนี้วันนี้เราต้องมีความสุขกับทุกวันละ
เอาเป็นว่าถ้าคนมันใช่ยังไงมันก็ใช่

แต่ว่าภาษารักมันคุยกันรู้เรื่องอยู่แล้วนะคะ
รักแท้ไม่แพ้ระยะทางเนาะ